เป็นช่วงที่จะมาเรียนรู้มุมมองและแง่คิดของ
นักธุรกิจและผู้บริหารที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยครับ
เขาได้รับการขนานนามว่าเขาเป็นมาเฟียรถบรรทุก

มีหลายฉายาในการเรียกเขาเพราะว่าเรื่องของการเรียกร้อง
ในแวดวงของการขนส่งนั้นมักจะมีคนชื่อว่านายยูนี่แหละออกมาเป็นคนเรียกร้อง
เป็นตัวตั้งตัวตีในการออกมายื่นเรื่องหรือว่ามีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีบทบาทมาตลอดนะครับ
ปัจจุบันทำงานในสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
แล้วเพิ่งได้รับหมวกใบใหม่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งบทบาท
คือเป็นประธานรถบรรทุกแห่งอาเซียน
ส่วนใหญ่เป็นการทำงานเพื่อสังคมนะครับเขาบอกว่ายอมเสียเวลานะครับ
ในการทำงานตรงนี้เพื่อให้ผลที่ทำนั้นเป็นผลรูปธรรมอย่างชัดเจน
ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเวลาในการทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ
ไปรู้จักกับชีวิตของมาเฟียรถบรรทุกในถอดสูตร
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ผู้ชายที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวภูมิฐานคนนี้
หากมองภายนอกก็ไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป
แต่สำหรับวงการรถบรรทุกแล้วไม่มีใครไม่รู้จัก
ยู เจียนยืนยงพงศ์
บางคนเรียกเขาว่าเหล่าต้า บางคนเรียกเขาพี่ใหญ่
แต่ก็มีอีกหลายคนที่บอกว่ายูเป็นมาเฟีย
จากบทบาทที่อยู่เบื้องหลังการเรียกร้องความชอบธรรม
ให้กับสิ่งรถบรรทุกทั่วประเทศ
จนได้การยอมรับให้นั่งเป็นประธานสหพันธ์
การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยมา สิบหก ปีเต็มค่ะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ผมเป็นมาเฟียอยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เรานำเสนอในแต่ละภาคส่วนเนี่ย เสนอไปเนี่ยเพื่อให้ทางภาครัฐได้รู้ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราพูดอะไรไปเนี่ยเหมือนกับไป อะไรกับคนอื่นหรือเปล่า
แล้วแต่คนจะคิดนะครับในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมก็เป็นคุณยูธรรมดานี่แหละครับ
เส้นทางการขึ้นไปเป็นเหล่าต้า
ของวงการรถบรรทุกในอดีตไม่ได้มาโดยง่ายค่ะ
เพราะใครก็รู้ว่าในวงการนี้

และผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
แต่ยูสามารถทำให้คนเหล่านี้ยอมรับและเกรงใจ
โดยใช้ความจริงใจเป็นที่ตั้ง
จริงเนี่ย ผมเป็นคนที่เรียกว่า
เมื่อก่อนก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะ
แล้วก็เสียงดัง ฟังชัด
แต่ก็ มีความจริงใจกับทุกคน
ผมเองเนี่ยเป็นคนสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะปาก ไวใจเร็ว
ดังนั้นเนี่ยมีอะไรเราก็พูดกันตรงๆ
สื่อกันตรงๆในตามภาษารถบรรทุกนะครับ

ทุกวันนี้พี่ใหญ่ของสิ่งรถบรรทุก
ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเท่าแก่ทั่วไป
มีห้องแถวขนาดสองคูหาในย่านรองเมือง

โดยเปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์
ส่วนธุรกิจขนส่งแยกไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ธุรกิจของผมตอนนี้เนี่ยมันก็มีอยู่
แบ่งออกมาเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ
ส่วนที่หนึ่งก็คือ การทำขนส่งสินค้า

อันที่สองก็คือเรื่องของการนำเข้า
สินค้าจากต่างประเทศนะครับ

บางครั้งเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นงานของสหพันธ์การขนส่ง
มากกว่าธุรกิจของตัวเอง

เพราะทุกวันก็ไปประชุม
กับหน่วยงานภาครัฐก็ดี

ทางสภาหอสภาอุดก็ดี
ในวาระต่างๆทุกๆวันเนี่ย

เราเพียงแต่กำกับในเรื่องของนโยบายเท่านั้นเอง
ด้วยภารกิจส่วนรวมที่ต้องออกไปบรรยาย

ทำให้ยูต้องรอบรู้เกือบทุกเรื่อง
ไม่ใช่แค่ธุรกิจขนส่งอย่างเดียวค่ะ
ดังนั้นว่างเมื่อไหร่ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านตลอดเวลา
ถึงจะทำเพื่อส่วนรวมแค่ไหน
แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเอง
ทั้งอาหารการกินที่ใส่ใจเป็นพิเศษ
เช่นไม่ทานรสจัดเพื่อสุขภาพ

ที่จะช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลาย
และสดชื่นหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน
ผมเองเนี่ยในเรื่องงานการในเรื่องของการประชุม

มันก็ค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรนะฮะ
แต่เมื่อเราได้ออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆเนี่ย
มันก็ทำให้เราหายเครียด
แล้วก็สดชื่นได้
ผมสามารถที่จะเดินเหินไปไหนกับเขาในลักษณะ
ซึ่งก็ไม่ได้แพ้คนหนุ่มๆทั่วไปครับ
ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกบอกว่า
ชีวิตที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ
ทั้งทางด้านครอบครัวและธุรกิจ
แต่สิ่งที่ยังห่วงกังวลก็คือ
การช่วยเหลือพี่น้องรถบรรทุกในวงการเดียวกัน
ทำให้ยูไม่สามารถวางมือพักผ่อนในวัยแซยิดได้
เราก็จะต้องยกระดับ พัฒนาความรู้
ยกระดับในเรื่องของระดับของพนักงานขับรถ
ให้มันมีความรู้สึกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของ
ว่าเขาเองเนี่ยเขามีความร่วมเป็นเจ้าของด้วยกัน
ในวันนี้เวทีของยูไม่จำกัดอยู่แค่ในประเทศ
เท่านั้น เมื่อล่าสุดได้สวมหมวกใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
ในฐานะประธานรถบรรทุกแห่งอาเซียน
โดยเป้าหมายนับจากนี้ต่อไปของเขาก็คือ
การหาตลาดใหม่ให้กับเหล่าบรรดาสิ่งรถบรรทุกไทย
ที่มีประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเป็นจุดหมายปลายทาง
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน